ให้กับบุรีรำในเกมไทยลีกนัดวันอาทิตย์ไป
แล้วก็มีจังหวะปัญหาในเรื่องของประตูนะครับ

ก็สโมสรยืนยันนะครับว่าจะไม่ประท้วงจังหวะนี้ครับ
เขาก็เล่นเร็วแต่ว่าปัญหาคือเขาเล่นไม่ตรงจุดฟาว
แล้วก็บอลเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับ
แต่ผู้ตัดสินเนี่ยก็ให้ได้ประตูไปครับ
รวมสักสิบนาทีได้ก่อนจะกลับมาแข่งขันต่อ
และสุดท้ายก็มีการล้อมกรอบผู้ตัดสินเหมือนกัน
แฟนบอลไปรอนะครับรอที่หน้าห้องพุทธศิลป
สุดท้าย นายวิเชียรทรัพย์เจริญครับประธานที่ปรึกษาสโมสรเนี่ยก็
เข้าไปพูดคุยแฟนบอลก็กลับด้วยดีนะครับเหตุการณ์สงบลง
ล่าสุดเนี่ยนายชนะพงศรีคงอยู่ครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการทีมตราดก็บอกกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐนะครับ
บอกว่าตามนโยบายนะครับจากคุณวิเชียนระบุว่าสโมสรไม่ประท้วงนะครับ
มองว่าการแข่งขันจบไปแล้วและสิ่งที่ผู้ตัดสินนั้นทำผิดพลาดในเกมนี้
ทุกคนที่ดูฟุตบอลเป็นนั้นก็ได้ประจักษ์กับสายตาแล้ว
หลังจากนี้จะมีการลงโทษผู้ตัดสินในเกมนี้ก็คือใช้เลิกงามสมหรือไม่
ก็ให้เป็นหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ